ถ้าใครไปเจอน้องคนนี้ใจแข็งที่ว่าแบบเฮ้ยไม่ซื้อไม่เอา
เห็นแบบนี้ผมว่าละลายแล้วก็ใจอ่อนซื้อแน

ไหว้ย่อขนาดนี้โอ้โหทำคนที่เขาเห็นแบบมันต้องซื้อแล้วล่ะไปดูฮะ
และสุดท้ายชายหญิงคู่นี้ก็ต้องซื้อใจอ่อนกับท่าไหว้ที่สวยงามของน้อง
นักเรียนผู้หญิงคนนี้จริงดูดิโอ้ยไหว้แบบนี้ใครเห็นก็ใจอ่อน
น่ารักน่าชื่นชมหนึ่งขยันทำมาหากิน
ครับ งานสุจริตช่วยพ่อแม่ทำมาหากินขายของสองไหว้สวยเหลือเกินนะ
อาศัยช่วงติดไฟแดงเดินขายนมเปรี้ยวกลางสี่แยกอันนี้เกิดขึ้นที่อุทัยธานี
ครับนะกลยุทธ์การขายเขาแบบนี้ไทยไหว้ย่อสวยนอบน้อมเลย
เชื้อเชิญให้คนมาไหว้สุดท้ายนะสุดท้ายก็อุดหนุนกันไปเรียบร้อย
คนที่เขาขับรถมาเขาก็อุดหนุนไปเป็นที่เรียบร้อย
ถ้าผมเจอผมเหมาหมดแน่เลย เนอะควายจะน่ารัก เชียว สวยจังเนาะ โอ้น่ารัก จังเลยอะ